เรื่องของความเชื่อเป็นอาถรรพ์ของเขาที่เรียกว่าเขาเจ้าแม่นางนอน
เป็นเทือกเขานางนอนอยู่ที่นครศรีธรรมราช

แต่ชื่อเหมือนกันนะฮะคือลูกเขยเขาชวนพ่อตากับเพื่อนบ้านเนี่ยไปหาน้ำพึ่งบนเทือกเขา
ระหว่างที่ลูกเขยปีนขึ้นไปบนต้นไม้พ่อตาเฝ้าอยู่ข้างล่าง
สักพักหนึ่งร้องเสียงหลงไม่รู้เห็นอะไร

ไม่รู้ตกใจอะไรวิ่งหนีเข้าป่าตะเลิศเปิดเปลืองไป
ตั้งแต่วันเสาร์วันอังคารยังไม่เจอยังไม่เจอ

หลังจากเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากนายสุกเกษมสอนเท่าอายุสี่สิบหกปี
เขาบอกว่านายคนนี้สุกเกษมเนี่ยอายุสี่สิบหกเป็นเป็นพ่อตาของคนแจ้งนะฮะ
วิ่งเตลิดขึ้นไปบนเขานางนอนในอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ตั้งแต่คืนของสิบสามเมษายนคืนวันเสาร์
เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายก็ต้องระดมกำลังกันช่วยค้นหาแต่ว่าก็ยังไม่เจอตัวนะครับ
นายสุขเกษมเนี่ยนะฮะเดินทางมาจากพัทธลุงนะครับมาเยี่ยมนะฮะไปเยี่ยมภรรยาและลูกสาว
ตกเย็นเนี่ยเขาบอกว่าลูกเขยเนี่ยที่ชื่อว่าในป้อมนะชักชวนนายสุกเกษม
พ่อตาแล้วก็ในเล็กซึ่งเป็นเพื่อนบ้านอีกคนเนี่ยนะฮะออกไปออกไปหาน้ำพึ่งบนเทือกเขานางนอน
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านไปสักสิบกิโลได้นะครับ
ทั้งสามคนพากันขึ้นเขาไปหารังพึ่งที่ทำรังอยู่บนต้นไม้ใหญ่
ขณะที่ในป้อมลูกเขยเนี่ยปีนขึ้นไปบนต้นไม้เก็บรังพึ่งอยู่
เก็บรังพึ่งเอาเรื่องของน้ำวงน้ำหวานออกมาเนี่ย
พ่อตากับเพื่อนบ้านนั่งเฝ้าอยู่ที่คนต้นไม้คอยส่งอุปกรณ์ขึ้นไปให้
ระหว่างที่ตัวเขาเก็บรังพึ่งอยู่ฝูงพึ่งจำนวนมากแตกรังครับบิน
วนเวียนทั้งข้างบนทั้งคนต้นไม้ทางด้านของนายสุกเกษมพ่อตานะฮะ
จู่เนี่ยร้องขึ้นมาเสียงดังมากพร้อมตะโกนว่ากูไม่อยู่แล้ว
อย่างนี้ฮะจากนั้นก็วิ่งขึ้นเขาหายตัวไปกลางดึก
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ยังไม่เจอตัว
ส่วนในเล็กเพื่อนบ้านที่อยู่โคนต้นไม้ด้วยกัน
ไม่มีอาการตกใจอะไรเลย
ไม่รู้เหมือนกันว่าทางด้านของสุกเกษมเห็นอะไร

จากนั้นก็ช่วยกันเดินหาแต่ก็ไม่พบตัวนะครับ
ส่วนลูกชายของนายสุกเกษมบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเชื่อว่าน่าจะมีสิ่งลี้ลับอะไรบางอย่าง
หรือไม่ก็เป็นเจ้าป่าเจ้าเขาหรือเจ้าแม่เขานางนอน
ปิดหูปิดตาอำพรางไม่ให้คนอื่นเห็น
แล้วก็ไม่ให้ไปช่วยนายสุกเกษม
หรือไม่ยอมปล่อยให้พ่อออกมาจึงขอกราบขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ
เพื่อขอให้เปิดทางเปิดแสงสว่างให้พ่อกลับออกมาได้อย่างปลอดภัยด้วยนะครับ

ใจวิ่งก็ไม่รู้ตกใจอะไรแต่วิ่งหนีไปถึงตอนนี้ก็ยังไม่พบที่ตอนนี้สันนิษฐานว่า น่าจะมีสิ่งที่เรามองไม่เห็นอาจจะบังตาไม่ให้เราเห็นก็ได้แต่แค่สันนิษฐานแต่ก็ยังยัง ไม่แน่นอน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้า
เขาอะไรอย่างเงี้ยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าแม่นางนอนเขาที่เนี่ยเขาเขาจะนับถือเจ้าแม่นางนอน
ชาวบ้านว่าที่นี่เขานับถือเจ้าแม่นางนอนนะฮะ
ล่าสุดทางครอบครัวได้เชิญหมอศัยศาสตร์นะ
ปรากฏว่าขณะที่กำลังทำพิธีอยู่เนี่ย

ฝนตกเสร็จปุ๊บมีร่างทรง

ก่อนที่จะไปหยุดอยู่ตรงเสื้อผ้าของนายสุกเกษม

มีร่างทรงมีอะไรเข้าสิ่งเขาไม่รู้พาภรรยาวิ่งไป
ไปเจอเสื้อผ้าถอดอยู่เอาไว้ครับ
แล้วไปเจอสิ่งของเครื่องใช้ของนายสุกเกษมด้วย
ซึ่งอยู่ห่างจากเนินเขาสูงจากที่ทำพิธีสักแค่ร้อยเมตร
แต่ว่าไม่พบตัวนายสุกเกษม
แต่ว่าพบแต่เสื้อผ้ากับสิ่งของเท่านั้นเอง

ก็ต้องพึ่งทางด้านของทั้งวิทยาศาสตร์ทั้งศัยศาสตร์
การเดินป่าค้นหากันด้วย